คุณผู้ชมครับผู้หญิงสี่คนที่เขาโพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ท้าทายกฎหมาย
มีความสุขเหลือเกินลักลอบข้ามพรมแดนจากเมียนมามาฝั่งประเทศไทยได้
แล้วก็โพสต์แบบว่าไม่ได้แบบว่ากลัวเรื่องของการถูกดำเนินคดีเลย
ที่สำคัญเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยอันตรายมากทีเดียว
แต่เขายังทำแบบนี้สุดท้ายไปไม่รอดนะฮะสามารถตามจับกลุ่มตัวได้
อยู่ระหว่างการรอต่อรถเข้ากรุงเทพดีแค่ไหนที่ยังไม่เข้ากรุงเทพ
ดีแค่ไหนที่ยังไม่ปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เขามีจุดหมายปลายทางคือจะไปพัทยาใต้ ตอนนี้ต้องเอาทั้งหมดเนี่ย
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำวันนี้เลยครับเขาโพสต์เอาไว้ว่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าข้ามแม่น้ำมาจ๊ะเอ๋เมืองไทยนะ
สุดท้ายขึ้นหน้าหนึ่งเลยรวบยกแก๊งเลย ค่ะนะฮะตำรวจด้วย
ถูกต้องครับไปไม่รอดหรอกครับนะฮะเพราะว่าคุณโพสต์เอง
อย่างนี้ก็ต้องโดนจับแน่นอนค่ะนะฮะผู้หญิงทั้งสี่คนนี้
ประกอบไปด้วยนางสาวนุษย์อายุยี่สิบแปดปีนางสาวนิดาอายุยี่สิบเก้าปี
นางสาวนกอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็นายพัฒน์ขอขออภัยนะ
ผู้ชายผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนะฮะแล้วก็นายพัฒน์อายุยี่สิบแปดปี
ทั้งสี่คนโดนจับได้นะฮะโดนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตามจับได้
ที่บริเวณด่านตรวจกิวทัพยั้งอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงบราย
เขากำลังจะเดินทางขึ้นรถโดยสารต่อเข้ามาจากแม่สายเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
จุดหมายปลายทางคือจะไปทำงานต่อที่พัทยาใต้นะครับทั้งสี่คนเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่า
ก่อนหน้านี้ไปทำงานในร้านคาราโอเกะที่ เมืองเมวดีของฝั่งเมียนมา
นะฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ
หลังจากที่เมียนมาโควิดระบาดหนักขอกลับไทยนะฮะ
ย้ำนะฝั่งเมียนมาโควิดระบาดหนักขอกลับไทย
แต่เขาไม่กลับอย่างถูกต้องตามกฎหมายไงนะฮะ
ก็เลยมีการว่าจ้างเสียเงินไปให้คนพาข้ามพรมแดนเป็นช่องทางธรรมชาติ
คนหนึ่งห้าพันบาทสี่คนเท่าไหร่สองหมื่นนะฮะ
พอมาถึงฝั่งไทยปุ๊บชวนกันขึ้นรถเมเขียวจากแม่สอด
ไปหาเพื่อนที่แม่สายก่อนนะฮะแล้วก็ไปพักไปเที่ยวที่แม่สายก่อนสามวัน
เตรียมแยกย้ายกันไปนะฮะไม่ได้มีความคิดว่าจะกักตรงกักตัว
อะไรเรื่องของโควิดสิบเก้าตัวเองเป็นไหมอะไรยังไง
ไม่ได้เท่ากระบวนการกักตัวตามตามกฎหมายอะนะ นี่ไง
ชาวเน็ตเขาถึงบอกว่ากลุ่มนี้เห็นแก่ตัวถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องของ
การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย
คุณจะลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายอันนี้มันเป็นความผิดเฉพาะตัวของคุณ
แต่พอมันมีเรื่องโรคเข้ามาเนี่ยมันก็กลัวเรื่องของการแพร่ระบาด
คือคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ใช่ทำแบบนี้ใช่
ไม่ใช่เอาแค่ตัวเองเนี่ยรอดกลับเข้ามาแต่ว่าต้องคิดถึงสังคมส่วนรวมว่า
เขากำลังป้องกันโควิดกันอยู่ ค่ะไม่รู้เข้ามาเนี่ย
เอาโควิดเข้ามาด้วยหรือเปล่านั่นน่ะสิฮะตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งคนในกลุ่ม
เขาบอกว่าเขามีแผนจะไปพัทยาต่อด้วยไงแต่ถูกจับได้ก่อนไง
คดีนี่ยังไม่ได้ถึงพัทยานะฮะแล้วทั้งสี่คนต้องถูกส่งตัวไปตรวจ
โควิดสิบเก้าทันทีนะฮะตอนนี้ผลยังไม่ออกนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์นะฮะส่วนเรื่องของคดีแน่นอน
สี่คนนี้หญิงสามชายหนึ่งเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีในข้อหา
ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า
มันน่าจะมีมากกว่าสี่คนนี้ นะเพราะมันมีขบวนการที่พาคนไทยเนี่ย ค่ะ
กลับเข้ามาทางพรมแดนธรรมชาติแบบนี้โดยเสียค่าหัวไป ห้าพัน ห้าพันห้า
หรืออะไรก็ตามทีแต่ว่าเหนือสิ่งใดเรื่องของโควิดสิบเก้า
อันตรายมากเราวางใจไม่ได้ นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นต้องขยายผลต่อนะคะ
ว่าใครเป็นคนพาพวกนี้เข้ามา ค่ะ เป็นขบวนการเป็นขบวนการ ครับ
วิงวอนเลยอย่าทำนะ นะฮะ ครับ